ศาลปกครองกลางได้นัดไต่สวนรอบที่สองในวันพรุ่งนี้นะคะ
กรณีผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล ห้า ราย ได้ยื่นฟ้องกสทช.
คณะกรรมการกศธชกรณีปฏิบัติหน้าที่อย่างล่าช้า
และก่อให้เกิดความเสียหายค่ะ
นายสุขสวัสดิ์เวชไวที่ปรึกษากฎหมายบริษัท เบเกอร์ แอนด์ แมคเคนซี่
ผู้รับอำนาจจากผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล ห้า ช่อง
เปิดเผยว่าในวันพรุ่งนี้สารปกครองกลางมีคำสั่ง
ไต่สวนรอบสองผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลห้าช่อง
ยื่นฟ้องสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือกศธช รวมถึงกรรมการกศธช และนายถากรตันทศิษย์
เลขาธิการกศธช ต่อศาลปกครองกลาง
กรณีละเว้นและปฏิบัติหน้าที่ล่าช้า
เช่นการควบคุมและกำกับดูแลมาตรฐานแจกคูปองทีวีดิจิทัล
การขยายโครงข่าย การประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้
และเข้าใจการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบดิจิทัล
โดยเรียกค่าเสียหาย เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท
และคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเจ็ดจุดห้าต่อปี
นับจากวันยื่นฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
สำหรับการไต่สวนในรอบที่สองนี้นะคะ
ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล ห้า ช่องจะชี้แจงต่อสาร

แต่กลับเกิดความเสียหายโดยเฉพาะเรื่องเรตติ้ง
เพราะกศธชไม่ได้ทำตามที่ระบุไว้
นายธวัชชัยจิตรพันธ์นันกรรมการกสทช.
กล่าวว่าเตรียมชี้แจงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทำงานทุกขั้นตอน
ส่วนตัวมองว่าแนวทางที่อาจนำมาช่วยเหลือผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลได้
ก็คือการลดค่าเช่าโครงข่ายทีวีดิจิทัลลง
จากราคาค่าเช่าสูงกว่าต้นทุนที่แท้จริง
ศาลปกครองกลางเคยไต่สวนผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล ห้า ช่องและผู้ถูกฟ้อง
ครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ซึ่งศาลระบุให้ผู้มีอำนาจในการ
ตัดสินใจเดินทางไปด้วยตัวเองเพื่อเจรจากไกล่เกลี่ยอย่างประนีประนอมค่ะ